เพราะว่าละครเรื่องล่าสุดบอกเลยว่าพี่แอนเนี่ยเป๋แบบไปไม่เป็นเลยจริง
จำได้ใช่ไหมล่ะเข้มข้นเชื่อดเฉือนดราม่า
และตีแผ่ชีวิตของคู่รัก
ตอนได้เห็นชื่อพี่แอนทองผสมแสดงนำเรื่องนี้
หลายคนบอกอุ๊ยเหมาะมากเหมาะกับพี่แอนที่สุด
เพราะมันต้องระดับตัวแม่เท่านั้น
หลังจากที่ถ่ายทำจนปิดกล้องไปพี่แอนออกตัวเลยว่าโอ้โห น้องจ๋า
นี่คือละครที่ยากที่สุดในชีวิต
ซีนเนี่ยทำเอาตัวเองโอดโอยอยู่เหมือนกันนะคะ
แถมเรื่องนี้ยังทำให้พี่แอนค้นพบว่า
ตัวเองเนี่ยไม่ได้เก่งอะไรเลย
หลังได้เล่นกับพระเอกสุดหล่ออย่างอนันดา
แล้วก็ยกให้เลยนะยกให้อนันดาเนี่ยเป็นครูทางการแสดงด้วย
โอ้โหระดับพี่แอนทองประสมออกปากชมขนาดนี้
เขาต้องเก่งขนาดไหนคะเนี่ยพี่แอนค่ะ
แอนยกให้เขาเป็นอาจารย์แอนนะคะ

เฮ้ยโชคดีมากที่ครั้งหนึ่งได้ร่วมงานกับอนันดาเลย

สกิลเขามากกว่าแอนหลายชั้นมาก
เพิ่งรู้ว่าแอนอ่อนหัดมากจากเขานี่แหละ

แต่จริงเขาเป็นคนแสดงความรักตลอดเวลา
คือเป็นผู้ชายที่ชอบสัมผัสตัว
คือเขาเป็นคนมีความรักให้กับพาร์ทเนอร์ตลอด

อยากดูในเวอร์ชั่นไทยอะไรค่ะอะไรเชอรี่ ไม่จะบอก

ในความที่แบบ เมียหลวงต้องเอาชนะสิอะไรเออ แต่ว่า พี่แอนเขาก็ ผ่านมาทุกดราม่าแล้วแต่ว่าดรา ม่าที่มันแบบเก็บกดซ่อนลึกแบบนี้มัน จะเป็นยังไงก็ต้องรอดูกันนะทางด้านหนุ่มอนันดาเจอตัวแม่ชมมาขนาดนี้ ก็บอกเลยว่าโหพี่คะ อ๋อ ใช่เมียหลวงเมียน้อยอะ ใช่ ค่ะ จริง อืม
จริงก็ไม่ถึงขนาด นั้นหรอกแค่พี่แอนเนี่ยอาจจะไม่เคยเจอของแปลกว่างั้น เอ้ อแต่ก็ยอมรับนะคะว่าบทที่พี่แอนเล่นเนี่ยสาหัสกันเหมือนกันนะถึงขั้นที่ต้องเบรกอารมณ์กันเลยทีเดียวค่ะ ค่ะ โอ

ผมอาจจะออกนอกบทเยอะ

แล้วผมเข้าใจว่าเนี่ยตัวละครตัวนี้มันเป็นอย่างนี้

ไปไหนไปไหน
ผมว่าเขาอาจจะแค่เจอของแปลกเฉย

ช่วงเวลาที่เราสู้มาด้วยกัน

พอมันเนื้อหามันหนักใช่ไหม
คือ นักแสดงมันต้องอาศัย กันและกันสูง

ฉันคือหมอจีในเรื่องไง

แต่เวอร์ชั่นไทยเนี่ยยังไม่รู้ชื่อนะว่าชื่ออะไรกัน